ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้มาเจอกับผมชนะน้องจูด้ง

ก็ได้ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
คือวันนี้คุณสุพัสรามาแทนคุณชิสานะ
อ๋ อ จ้า คุณ ชิสาเขา

ไปกินปูดองที่อลาสก้า

เหมือนเดิมวันนี้เจอกับเราสามคนความสุขสนานรออยู่
ใช่ครับแต่ว่าคุณผู้ชมถ้าอยากได้ของรางวัลตรงหน้านี้
ง่ายครับแค่แอดไลน์ไทยรัฐทีวี

แล้วก็ตอบคำถามที่ว่าอยากเห็นความพิเศษอะไร
ในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
อย่าลืมครับแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะครับครับ
อยากได้รางวัลมั่งอะอยากจะตอบมากเลยอยากเห็นอะไรพิเศษ

คืออะไร โอ้อยากให้ผมหายไป คืออยากให้คุณหายไป

คุณผู้ชมไลน์แบบนี้มาเยอะส่งข้อความแบบนี้มาเยอะ

อ๋อไม่ได้รางวัลเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเลือกแล้วกันนะว่าใครจะได้คู่สุดท้ายนี้ไปเนาะ
ครับเดี๋ยววันศุกร์จะมาเฉลยผู้โชคดีกันนะครับ

โดยเฉพาะยิ่งเรื่องโครงการต่างของทางภาครัฐ
หลายคนเสียสิทธิ์โดยไปไม่รู้ตัว
เรื่องนี้คนละครึ่งเฟสที่ห้าตอนนี้เขาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่แล้วนะครับ
ไม่อยากให้เสียสิทธิ์เพราะคนที่เขาได้สิทธิ์
ดันไม่ไปใช้สิทธิ์ สิทธิ์มันก็เลยเหลือ
จะเล่าให้ฟังนะฮะตอนแรกเนี่ยเขาก็เปิดให้ลงทะเบียนใช่ไหม
คนละครึ่งเฟสห้าหลายคนลงไม่ทัน
วันนี้มีข่าวดีเพราะว่าคนที่ได้สิทธิ์ไปแล้ว
ดันไม่ไปเปิดใช้งานในวันแรกครั้งแรก

ไม่ขอใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
ขอใช้แค่สิทธิ์เป็นที่หนึ่งในใจ

เอาอย่างนี้ละกันสามล้านสิทธิ์ที่เขาไม่ได้สิทธิ์ก็คือประมาณว่าสละสิทธิ์ไปเนี่ย
เขาก็เลยเตรียมจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่คือในวันพรุ่งนี้นะครับ

ใครสนใจจะลงทะเบียนโครงการนี้ก็ไปลงทะเบียนกันได้ผ่านแอปเป๋าตัง
เรื่องของสิทธิ์ต่างผมว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ
อย่างเช่นเรื่องของสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก
แล้วก็ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ไม่เคยถูกระงับสิทธิ์หรือว่าถูกเรียกเงินคืนอะไรพวกนี้
ก็จะได้สิทธิ์อยู่แล้วยังไงซะไปเช็คสิทธิ์ของคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ
สำหรับข่าวที่คุณชนะบอกไปบอกว่าอย่าลืมนะ
อย่าลืมลงไปลงสิทธิ์เกี่ยวกับคนละครึ่งรอบเก็บตก
นี่ไม่ใช่ข่าวลวงแต่ข่าวลวงเนี่ยมันมี

และข่าวลวงนี้บอกว่ามาจากกระทรวงสาธารณสุขแน่
ไปหลอกชาวบ้านชาวช่องเขาแบบนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูเนื้อหากันหน่อยว่าเขาหลอกลวงว่าอะไรค่ะ

เขาเขียนว่าขอแสดงความยินดีคุณมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา
จากการป้องกันโรคระบาดจากรัฐบาล

พออ่านไปแวบแรกเฮ้ยดีใจสิ

ก็เขาแสดงความยินดีมานะว่าเราจะได้เงิน
แล้วบอกให้กดลิงก์ไปตามนี้
คุณผู้ชมฝากก่อนเลยนะถ้าได้ข้อความแบบนี้นั่นคือการหลอกลวงทางไซเบอร์ ยังไงครับ
เขาหลอกอะไรเขาหลอกเอาข้อมูลของคุณผู้ชมไปทำธุรกรรมอย่างอื่น

แล้วเรื่องนี้นะคะที่รู้ว่าหลอกเนี่ย
เพราะว่าสำนักงานประหลัดกระทรวงสาธารณสุข

ได้ออกมาเตือนนะคะบอกว่าประชาชนอย่าได้ไปหลงเชื่อ
เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเขาไม่มีนโยบายนะ
ถ้าสงสัยหรือว่าส่งไปแล้วเนี่ยกดลิงก์ไปแล้วเนี่ย

หรือว่าโทร ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่งพัน ค่ะ

ครั้งบางคาเราดูเนี่ยมือทงมือถือแล้วเราแบบเคลิ้มตามอะ

จิ้มลิงก์มาเลยค่ะจิ้มลิงก์มาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
อันนั้นไม่ได้หลอกคุณนั่นแหละตั้งใจให้เขาหลอก
เราก็เผลอไงไอ้จิ้มลิงจิ้มลิงตามมาดูเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นอันนั้นสมแล้วที่เขาหลอก เอออยากจะตีนิ้วตัวเอง
พักเรื่องหลอกหน่อยมาอัปเดตเรื่องของโควิดครับ
ตอนนี้เนี่ยใครที่เป็นอาการไม่หนักหรือว่าไม่แสดงอาการ
สามารถไม่ต้องสามารถไม่ต้องกักตัวได้แล้วนะครับ
อย่างนี้จูด้งแต่ก่อนเขาต้องมีการกักตัวถูกไหม
ใช่สิบ ห้าวันสิบวัน แล้ว แต่ แต่ ตอนนี้คุณผู้ชมครับ ใช่ อืมอะก็ ว่า ไป
ทางที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครั้งที่เจ็ด
ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมหกห้าเป็นต้นไปเนี่ย
เขาปรับมาตรการการแยกกักตัวสำหรับผู้ป่วยอาการน้อย
อะมันคืออะไรต้องต้องเค้กคัดด้วยนะห้าวันเออ
ก็คือ อ่าเว้นระยะห่าง
ก็นายอนุทินชาญวีรกุลนะฮะคุณผู้ชมครับเขากล่าวว่า
แล้วก็ครอบคลุมกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
แล้วก็ในบางส่วนก็มีภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อด้วย
อย่างไรก็ตามก็ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
หรือว่ามีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่ม
กลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องเขาก็อยากจะให้ออกมาฉีดวัคซีนให้ครบนะครับ
ก็ย้ำกันตรงนี้แล้วกันคือมันมีเหมือนกันนะคุณจูด้ง
คุณสุภาษาราคนที่เขายังกังวลเรื่องของการฉีดวัคซีน
กลัวไง ต้องแนะนำนะก็คือไปปรึกษาแพทย์
ที่คุณไปพบเป็นประจำให้เขาเช็คร่างกายของคุณว่ามันพร้อมไหม
และเมื่อได้รับคำแนะนำจากคุณหมอแล้ว
คุณค่อยปฏิบัติต่อว่าคุณจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนครับ

เพราะว่าการฉีดวัคซีนถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้สังคมของเรานะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยหึงเป็นเหตุแท้
ตัวผู้ชายครับเขาเป็นคนขี้หึงผู้หญิงทนไม่ไหวก็เลยขอเลิก
แต่สุดท้ายผู้ชายไม่ยอมเลิกบุกไปถึงบ้านพังประตูบ้าน
บุกเข้าไปอุ้มฝ่ายหญิงไม่ได้อุ้มอย่างเดียวนะ
อุ้มแบบลากคอออกจากบ้านเลยครับ
ไม่ได้เป็นลักษณะอุ้มแล้วล่ะลากคอเลยค่ะแบบนี้
แล้วไปพังประตูบ้านเขาเป็นรูยุงเข้ามากัดตายเลยอย่างนี้
เอ้าคุณผู้ชมฮะเรื่องของเรื่องผู้ชายคนนี้

เลิกกับฝ่ายหญิงไปแล้วแต่ไม่ยอมผู้หญิงเขาก็ไม่ยอมออกไปหา
ก็เลยบุกพังประตูลากผู้หญิงออกไป
ตามภาพที่เห็นผมไม่ได้พูดเวอร์เกินไปนะ
ลากคอออกไปจริงอะครับคุณผู้ชม
เหตุมันเกิดในบ้านพักตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ทีมข่าวของเราไม่รอช้าเห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้แล้วอะเนาะ
ลงพื้นที่ไปถามแล้วก็ตามหาความจริงกันหน่อย
ไปเจอกับน้องอามเป็นหลานชายของผู้ที่ถูกกระทำนั่นแหละ
เขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้
แล้วก็ให้ข้อมูลว่านางสาววิสรุตาหรือว่าน้องอุ๋มผู้เสียหายเนี่ย

คือนายโจเนี่ยนิสัยขี้หึงมาก
หึงจนแบบว่าน้องอุ๋มทนไม่ไหว

แต่โจแบบโจไม่ยอมก็หึงเพราะรัก
แต่รักมากไปหึงเกินไปก็ไม่ไหวหรอกนะ
สุดท้ายฮะบุกไปหาน้องอุ๋มถึงที่บ้านกะจะไปอุ้มมาแต่น้องอุ๋มคงไม่ยอม
อุ้มไม่ไหวแล้วลากคอเลย ภาพมันค่อนข้างรุนแรงนะ
แล้วเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่น้องอุ๋มเคยโดนนายโจเนี่ยลักพาตัวแบบนี้
เคยทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นไม่ได้แจ้งความดำเนินคดี
นี่ไงเลยเป็นสาเหตุให้มีเหตุครั้งที่สอง
เรื่องนี้นะครับคุณกันจอมพลังเดี๋ยวจะได้เห็นภาพน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี
เห็นใครเดือดร้อนไม่ได้คุณกันจอมพลังก็ลงไปช่วยนะครับ
แล้วไปติดตามความคืบหน้ากับทางตำรวจสภสามพรานให้
ก็ได้ข้อมูลว่าตอนนี้สามารถติดต่อน้องอุ๋มได้แล้วเมื่อค่ำวันก่อน
น้องอุ๋มไปอยู่ไหนอะ น้องอุ๋มบอกว่าไปอยู่แถวรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
หนีเหรอ อืมโดนพาไปอยู่ด้วยกันครับคุณสุภัสรา
คือต่อมาตำรวจพอรู้ที่อยู่ของน้องอุ๋มแล้วนะรีบไปช่วยเลยแล้วพาตัวกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว
แล้วโจอะโจคนก่อเหตุโจไปไหน นั่นสิไปไหนล่ะ
โจหนีไปแล้ว โจไม่อยู่แล้วอะแล้วกันจอมพลังก็ได้พาน้องอุ๋มเนี่ยไปหาคุณพ่อคุณแม่เนาะ
แล้วก็เจอกันที่โรงพักแบบนี้น้องอุ๋มเปิดเผยนะเหตุที่นายโจมาอุ้มตัวไปลากตัวไปแบบนี้
อยากขอคืนดี มันจะดีได้ไหมล่ะลากคอไปแบบนั้น
แล้วนอกเหนือจากนี้เหมือนกับว่านายโจแฟนเก่าเนี่ยยังพูดข่มขู่ได้ว่า
ถ้าไม่ยอมไปด้วยกันจะทำร้ายร่างกายไปลองฟังเสียงของน้องอุ๋มหน่อยฮะ

เราพยายามถามนะว่าแล้วจะเอาไงต่อดีครับพี่
นั่นสิอยากรู้นะ อย่างนี้ครับคุณสุภัสรา
คุณจูด้งครับเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่ไหมที่ทำแบบนี้แต่ทางครอบครัวเองน้องอุ๋ม
เองก็ยังต้องคิดพิจารณาว่าจะแจ้งความนายโจดีหรือไม่
ถ้าถามนะเราสามคนสามคนลงความเห็นเลย
ดีหรือไม่ ดี แจ้งไหม
คุณสุภาษาราบอกว่าแจ้งเลยคุณจูด้งว่าไง

เป็นผมผมก็บอกว่าควรจะต้องแจ้งความเลยนะครับ
เพราะไม่อย่างนั้นมันจะมีเหตุครั้งที่สาม
อย่างน้อยการแจ้งความครั้งนี้อาจจะทำให้
คนที่มาทำมาก่อเหตุเนี่ยเขาอยู่ห่างจากน้องอุ๋มหน่อยนะ

อย่างน้อยก่อนเขาจะทำแบบนี้เขาต้องคิดแล้ว

ผมเข้าใจทางครอบครัวบางทีกลัวในเรื่องของความปลอดภัย

คาราโอเกะเสร็จแล้วจะกลับบ้านไม่ได้กลับนะครับ นี่ฮะ
นี่แบรีเออร์เป็นไงโอ้โหโดนชนกระจัดกระจายหมดเลย
ลักษณะเนี่ยนะฮะไม่ได้เมาจริงเลยนะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้ครับเกิดที่บริเวณถนนสายสามตราดกรุงเทพ
ขาออกจากตัวเมืองตราดนะครับพบกระบะสีดำครับ
ชนแท่งแบรีเออร์กระจายเกลือนเลยนะฮะ
แล้วก็ยังลากลากแท่งบารีเออร์ติดใต้ท้องรถ
โอ้โหลากไปไกลเลยไปถึงนู้น
หน้าสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดและ

ส่วนคนขับชื่ออะไรชื่อนายไกลสอนลงไทยสงครับ
เนี่ยแล้วก็ เนี่ยเหยียบติดมาเลยโอ้โหนี่ฮะ เหยียบกรวยแบบนี้เลยอะ
ซึ่งคนขับเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะชื่อว่านายไกลสอนเนี่ย
เขานั่งรอตำรวจอยู่ข้างถนนเลยในสภาพเนี่ยโอ้โหเห็นไหม
นี่ตอนนี้เจอตำรวจแล้ว เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูข้างในมีอะไร
ทำไมถึง อ่าเดี๋ยวดูอันนี้นายไกรสอนนี่ฮะ ต้องดูในรถใช่ไหม
คนที่มีมีตรงเนี้ยไฟฟ้าตรงตรงตรง ไฟฟ้า ร้อยบางร้อยบาง

นี่ฮะนี่คือรถเขาแต่ข้างในเนี่ยมันพบอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
มันพบคล้ายแบบว่าสีเหลืองคล้าย

น่าจะบูดจะบ้าแล้วคุบ
เขากินแล้วเขาก็เกิดอาการมึนเมานะฮะ แล้วก็ก่อนก่อนก่อนที่จะไปร้านเกะเนี่ย อืม
เขาคือทะเลาะกับแฟนอยู่ครับนะ คือร้านคาราโอเกะนะฮะ
อยู่ที่ตำบลหนองเสม็ดแล้วก็จะขับรถกลับบ้านที่ตำบลท่าโสม
แล้วเขาก็ยอมรับนะว่าเมาจริงถ้าตำรวจให้เป่าแอลกอฮอล์เนี่ย
ก็ขึ้นแน่นอนเดี๋ยวไปฟังเสียงนายไกรสอนสักนิดหนึ่งฮะ
ดื่มมาก ดื่มมากไหมน่ะ

เสียงเขาแป้นะเขาบอกว่าเขามองไม่เห็นอะไรนะ
มองไม่เห็น barrier อ๋อ

ไม่เห็นเหรออันเล็กเนอะ

เขาตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างจูด้ง
เรียบร้อยครับขึ้นเลย สองร้อยเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้โหไอ้ที่ตรวจแอลกอฮอลนี่คง
มันคงจะแทบแตกเลยมั้งถ้าสองร้อยกว่าเนี่ย

เขาเล่าให้ฟังไม่เคยมีประสบการณ์

ก็เนี่ยฮะก็โดนควบคุมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ใช่ไหมรณรงค์กันเป็นประจำอยู่แล้วนะสุภาษาเนาะ ต้องโดนแหละ

ห้ามเลยนะคะเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านเหมือนผู้ชายคนนี้นะ ใช่
คุณคะช่วงที่คุณถ่ายพรีเวดดิ้งตอนนั้นนะคะอุ้ยหันผิดทางค่ะอ๋อต้องหันด้านนี้
ช่วงนี้คนถ่ายพรีเวดดิ้ง แล้วคุณก็ทิ้งผมเอาไว้อย่างนี้

พรีเวดดิ้งต้องมีคนเชียร์ไหมยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับหันซ้ายหันขวา

ทีมพรีเวดดิ้งเนี่ยเขาก็ทำงานตามปกตินะแต่ทีนี้เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวยิ้มยากมาก

เขาก็เลยไปค้นพบวิธีทำยังไงถึงจะยิ้มขอยิ้มแบบใหญ่บานเลยค่ะดูค่ะ

เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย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

นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหกรณีนี้ครับสารเคมีครับ
เขาลั่วไหลมาจากโรงงานที่มีชื่อว่าอินโดรามาโพลีเอสเตอร์อินดัสทรีจำกัดครับ
อยู่ที่ถนนเพชรเกษมตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีครับที่จังหวัดนครปฐม
ทำให้พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักครับ
ตรงไหนบ้างครับ ประชาชนนี่มีละแวกที่อำเภอสามพรานนี่ก็ใกล้ๆนะโดนเหมือนกัน
แล้วก็อำเภอพุทธมณฑลแล้วยังไม่พอส่งผลกระทบไปไกลถึงรอยต่อกรุงเทพด้วยนะครับ
แล้วก็เขตจังหวัดนนทบุรี ทำให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยต้องปิดการเรียนการสอนนะครับ อ่า
เพราะว่าทำให้เด็กแถวนั้นเนี่ยนะฮะคือสูดดมเข้าไปแล้วเนี่ย
เขาได้รับอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้

ใช่ครับไปตรวจสอบแล้วเบื้องต้นเนี่ยลักษณะเป็นโรงงานย้อมผ้าครับ
สารเคมีเนี่ยรั่วไหลยังไม่ทราบชนิดนะ
แล้วก็คาดว่าเป็นสารประกอบฟอกย้อมครับ
อันนี้เคยทำให้คนเสียชีวิตมาแล้วนะอันนี้ต้องฝากระวังเลยไหม
มันจะมีผลมากกับเยื่อบุโพรงจมูกเสียหายเลยนะครับ
เออนะอันนี้ต้องระวังนี่เด็กก็ต้องรีบกลับบ้านเลยนะครับ ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสที่จะการหายใจล้มเหลวได้ด้วย
ตอนนี้โรงงานก็หยุดระบบแล้ว
แล้วก็ สำหรับข้อปฏิบัติเบื้องต้นเนี่ย
ใครอยู่ใกล้เคียงก็หลีกเลี่ยงออกนอกสถานที่ไม่ควรอยู่ในที่แจ้งนะครับ
อย่างดีนะช่วงนี้ก็สวมหน้ากากอนามัยกันอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าก็อยากออกไปในบริเวณที่เป็นที่โล่งแจ้งที่กว้าง
เดี๋ยวสายมันจะเข้ามา จะใกล้เรา ครับ

เทศกาลกินเจก็จะเริ่มแล้วนะคะวันแรก ยี่สิบหก กันยายนวางแผนทานกันบ้างไหมวันสองวัน
จริงผมกินมังอยู่แล้วนะ มังหมกทุกอย่างเลยอะไรอยู่ตรงหน้าผมก็กินหมด มังอะไรคะ
มันอร่อยหมดทุกอย่างเลยอย่างนี้เหรอโอ๊ยเอาเป็นว่ากินเจกินสักหน่อยก็ดีนะคะย้ำว่าเริ่มวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้แต่ผักช่วงนี้แพงเหลือเกินนะคะ
แม่ค้าถูกพุ่งเป้าตั้งคำถามว่าถือโอกาสหรือเปล่าแม่ค้าบอกว่าเปล่าช่วงนี้น้ำท่วมผักก็เลยแพงค่ะ
ไปสำรวจราคาผักตามตลาดต่างกันหน่อยนะ โดยเฉพาะศูนย์ค้าส่ง ศูนย์การค้าที่กำแพงเพชร ครับ อืม
พ่อค้าแม่ค้าเอาผักมาจากแหล่งปลูกผักหลายจังหวัดเข้ามาขายส่งที่นี่เนี่ยถุงใหญ่ๆแบบนี้คือการขายส่ง
ผักที่ขึ้นราคาเอาแบบเยอะๆเลยนะ ขึ้นฉ่ายค่ะ ราคาส่งกิโลกรัมละเก้าสิบขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท แปดสิบ อืม เออเป็นไงขึ้นช่าย กิโลกรัมละ บ้าไปแล้ว
บาทอะ ขึ้นเยอะมากนะ กิโลกรัมละสองร้อยบาทไปกันใหญ่แล้ว อุ้ย โอ้ แล้วถ้าขายปลีก อุ้ยตายแล้ว
ผักกาดขาวกับกะหล่ำปลีเดิมกิโลกรัมละสิบสองขึ้นมาอันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าขึ้นแหละขึ้นสามบาทเป็นสิบห้าบาท
ขายปลีกกิโลกรัมละห้าสิบบาท ขายปลีกแพงแฮะทีเนี้ย โอ้จะเอามะเขือเทศค่ะกิโลกรัมละยี่สิบบาทขึ้นเป็นสามสิบ เฮ้ย แพงครับ
แตงกวาเดิมนะราคาส่งนะคะสิบกิโลขึ้นไปเนี่ยกิโลกรัมละสิบเจ็ดบาทขายปลีกกิโลกรัมละสามสิบบาท
ถ้าครับปลีกกิโลละสามสิบสำหรับแตงกวา จะกินน้ำพริกยังไงทีเนี้ย ใช่ นั่นนะเต้
ทีนี้ไปถามแม่ค้า แม่ค้าบอกว่า โอ๊ยไม่ได้ถือโอกาสกินเจอะไรหรอก อืมเขาว่าไงครับ
เอาผักรักขึ้นราคาเนี่ยช่วงนี้ฝนตกไง พื้นที่ที่ปลูกผักมันน้ำท่วม อืม
ได้รับความเสียหาย โอ้ใช่ไง ผักเน่า ผักเน่าเสีย มันก็น้อยลงในผลผลิตน้อย
ความต้องการยังเยอะอยู่ขณะที่ผลผลิตมันน้อยลง
น้ำมันดีเซลมันก็แพงต้นทุนก็เลยทำให้ผักราคาขึ้นแบบนี้ค่ะเอา
เอาเป็นว่าอ่านแบบนี้แล้วฟังแบบนี้แล้วเห็นใจอยู่นะเห็นใจนะคะ
มันพอจะมีวิธีไหนไหมนะกินผักให้มันแบบว่าประหยัดประหยัดหน่อย
ผักบุ้งไหมผักบุ้งหลงเหลงตามคลอง ไปเด็ดไปกินกินเอง ไปเก็บเอง
ลองดูลองดู เออ คุณมองหน้านี่คือกะว่าจะมีอะไรใช่ไหม ไม่มี
ไม่มีอะไร เอาเดี๋ยวมาแค่นี้ใช่ไหม โอเค เตรียมมาแค่นี้แค่ผัก บุ้งหัวเฉง ไม่มีเหรอเอา เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ากินผักในราคาที่เงินในกระเป๋าพอมีแล้วกัน ถูกต้อง ครับอ๋อ
มาตามหาคนคนนี้หน่อย อุดมศักดิ์คุณผู้ชมรู้จักไหมคุณสองคนรู้จักอุดมศักดิ์ไหม
ไปตามหาหน่อยเพราะว่ามีร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นตามหาชายคนนี้เพราะเขาจ่ายเงินเกิน
มันไม่ได้เกินแค่หลักสิบดิ มันเกินหลักพัน ครับ
อุดม เจ้าของร้านเขาเลยบอกคุณอุดมศักดิ์มาจ่ายหน่อยถามว่าอุดมศักดิ์ วันที่มาใช้บริการที่ร้านข้าวต้มร้านนี้นั่งอยู่ตรงไหน
ไอ้วงกลมแดงนั่นน่ะ ตรงนั้นเจ้าของร้านเขาจำได้ ใช่ ใช่ คุณคุณอุดมศักดิ์คุณนั่งตรงนั้น คุณต้องกลับมา
นี่ครับคุณผู้ชมครับเจ้าของร้านนี้นะครับกับร้านข้าวต้มแป๊ะตีตรงถนนกลางเมืองที่ เขาเป็นร้านชื่อดังเนี่ย
ที่ขอนแก่นเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คของเขาเลยบอกช่วยตามหาทีใครรู้จักคุณอุดมศักดิ์มาหน่อย
เขาจ่ายเงินเกินครับอะผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเนาะจะได้ช่วยเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในตาตามหาคุณอุดมศักดิ์
ก็ไปยังแถวถนนกลางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นไปเจอเจ้าของร้านเขาบอกว่าวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
มีลูกค้าคนหนึ่งเป็นผู้ชายวัยกลางคนมาทานอาหารในช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็น
สั่งทั้งหมดสามอย่าง
พอทานเสร็จประมาณสองทุ่มเรียกเช็คบินก็ปกติ
ราคาเท่าไหร่สี่ร้อยสี่สิบสองบาท

พร้อมพงพร้อมเพลย์อะไรก็ว่าไป

จะจ่ายแบบสกงสแกนก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ก็จิ้มตัวเลขในมือถือ

แสดงว่าเติมศูนย์ถ้าดูจากภาพตรงนี้
ไม่ใช่คุณสุภาษา
เขากดสี่สองที

เวลามันจะเริ่มตัวเลขมันจะเริ่มจาก

ด้วยความที่ว่ามันสี่เบิ้ลอยู่แล้วกับราคา
แล้วกดสองแล้วดันมีศูนย์อีกทีนึง

เอาเลยสี่พันสี่ร้อยยี่สิบทีนี้ความที่ว่าอ่า

ตอนปิดร้านเขาจะมาไล่ดูบินไง
ว่าแต่ละบินจ่ายครบจ่ายตรงไหม

นั่นแหละครับคุณสุภาษาคุณรู้ดี

เช็คแล้วไอ้บินนี่ทำไมมันจ่ายเกินล่ะ

ไปดูที่กล้องวงจรปิดแล้วไปดูซิว่า
คนที่มาจ่ายเป็นใครก็ พบว่า ค่ะ
คือคุณอุดมศักดิ์ที่เป็นลูกค้าประจำ
มาทานที่ร้านนี้เป็นประจำอยู่แล้วครับ
ทางเจ้าของร้านเขารู้แต่ชื่อ

เขาไม่รู้จะไปติดต่อ

นะให้มารับเงินคืนด้วยจ้า

ถ้าเป็นดิฉันเนี่ยไม่มีทางพลาดแบบนี้เด็ดขาดเลย

เพราะเงินไม่น่าในบัญชีไม่น่าถึงสี่พันกว่าค่ะ
ไม่มีทางพลาดโอนแบบคุณแน่นอน
ก็เคยบอกแล้วนี่ไง เนี่ยที่ติดติดพันอยู่นะ ว่าไงอะ

ช่วงต่อไปสะบัดรอบกรุงวันนี้
พาไปทานข้าวโพดผัดเนย
ด้วยวิปครีมข้าวโพดเนยนี่มันก็หอมอร่อยอยู่แล้ว
มันเจอวิปครีมเข้าไปมันจะขนาดไหน
ไปดูภาพแล้วไปดมกลิ่นพร้อมกันค่ะ
ผมก็กลืนน้ำลายดังเอือกเลยสุภาษาราคุณจูด้งคุณกลืนน้ำลายมั้
คุณเจออย่างนี้ โอ้โหแล้วดูน่ากินน่าทานสุภัสรา หืมกลืนสิครับ

ผัดใส่เนยใส่นมโปะด้วยวิปครีมจุก

ใส่นมเยอะๆมันชอบความหอมมัน
มันมันนะมันมันนะใส่นมเยอะเนี่ย ใช่
เอ้าร้านนี้ร้านไหนเดี๋ยวจะเลยกันเลยเถิดกันไปใหญ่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

ลูกค้าบอกว่าใส่ชีสก็ได้นะอันนี้ใส่เบคอนก็ได้ตามใจเลย
คือเลือกได้เลยว่าจะเป็นคาวหรือจะเป็นหวานก็ต้องเลือกไงคะ
เมนูเขาบอกว่าใช้เนยสูตรลับสูตรเด็ดใครอยากรู้
ไปลองไม่ได้ไปถามนะให้ไปลอง
ผมพูดตรงนะไอ้ข้าวโพดที่มันคลุกอย่างนี้
ผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าเขาใส่เบคอนลงไปแล้วมันจะ work มันจะอร่อย
มันจะเป็นอาหารฝรั่งนะ เออมันออกไปในทางนั้นเลยนะ นี่นี่ดูข้าวโพดเผาเอาไปเผาก่อนด้วย
เอาอ่านต่ออ่านต่อเลยกลืนน้ำลายรอบสอง เอาเอาราคาราคา ยี่สิบห้าบาทเองอะ ฟู่เฉิงข้าวโพดไฟลุกอยู่ที่ไหนโอ้โหตลาดนี้ดังมากตอนนี้ จอร์จแฟร์ เออ ราคาเป็นไง อ๋อเหรอ ชื่อ
จอร์จแฟร์ จอร์จแฟร์อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลพระรามเก้า ค่ะเคยไปค่ะสองรอบแล้ว คุณเคยไปเหรอ
เป็นไงบ้าง ดีมากของทานของกินเยอะมากจริง อยากให้ไปนะสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ
ต้องไปลองทานแล้วเนาะ ครับ ไปไปไป ไปดูเรื่องสนุกกันหน่อย
น้องคนนี้ไปหาหมอแต่ไม่รู้ว่าไปหาหมอหรือว่าไปเป็นหมอเองใครอยากรู้ติดตามในช่วงสะกิดยิ้ม
ค่ะนิดนึงค่ะ นี่ค่ะไม่มีเลือดแล้วค่ะ หมอให้ยาหนูกินอะไรคะ
จะให้หมอทำอะไรบ้างคะ อืมแค่นี้อะค่ะหนูไม่ให้ทำแล้ว ให้ดูรอบเดียว ให้หมอดูไหม ดูแค่รอบเดียวแล้วให้หมอทำแผลไหมคะ ไม่ต้องค่ะแผลไม่ลึกค่ะแผลไม่ลึกค่ะ แผลไม่ลึกเหรอคะไหนหมอขอดูหน่อย
หนูเจ็บไหมเนี่ย ไม่เจ็บเหรอ อุ๊ย
สรุป บอกอาการตัวเองเสร็จสับเลย แล้วรักษาได้เองด้วย เก่งเกินเด็กแล้ว เนี่ยฮะ เสร็จเลย ครับ
คุณหมอขออุปกรณ์มาเลยละกันเดี๋ยวจัดการเอง

ปกติอะฮะเวลาเราไปหาหมอหมอก็ต้องวิเคราะห์
กลัวเลือดกลัวโดนทำแผล น้องก็เลยเดินมาเลยคุณหมอคะเนี่ยค่ะมันอ๋อ
มันหายแล้วมันไม่มีเลือดแล้ว แผลไม่ลึก แผลไม่ลึกด้วย บอกว่า
แผลนิดเดียวใช่ไหม หมอขอดูเอาดูไปพร้อมกันนะว่า แผลนิดเดียว

เออเนี่ยฮะ คือเป็นความน่ารักของน้องเขาอะนะคือน้องเขาเป็นคนที่แบบช่างเจรจาเนาะ
ต่อปากต่อคำต่อรองคิดว่าในอนาคตเนี่ยโตมาน่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ โอเค

พูดเก่ง พูดเก่งแล้วก็ดูเป็นคนที่อดทนขนาดผมคิ้วแตกนิดเดียวตรงคิ้วเนี่ยผมยัง
น้ำตาไหลเลยนะ มันเป็นเรื่องของคนขี้ขลาด มันเป็นเรื่องของคุณอย่าไปเปรียบเทียบกับน้อง

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปเจอกับเขาช่องลม
บอกเลยว่าคุณจูด้งเป็นคนพาไปเองตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
แล้วเดี๋ยวคุณจูด้งจะพาไปลงนรกซะเถิดทีละ
เดี๋ยว เขาบอกว่าเป็นเหวนรกจะสวยงามขนาดไหน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาช่วงนี้แพ็คกระเป๋าให้พร้อมเพราะผมจะพาไปเที่ยวเขาช่องลม
จังหวัดนครนายกบอกเลยว่าสวยมาก จะสวยขนาดไหนติดตามในช่วง

สบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยครับ
วันนี้จะพามาชิวสักหน่อยจะพามาเที่ยวเขาช่องลม
ที่จังหวัดนครนายกครับ
ต้องบอกเลยว่าที่นี่นะวัยรุ่นมาเช็คอินบ่อยมาก
แต่ว่าก่อนที่จะไปเราต้องไปเช่าเรือก่อนนะฮะ
ไปดูว่าค่าบริการเป็นยังไงบ้างไปดูกันฮะ
ถ้าคุณผู้ชมมา หนึ่งถึงเจ็ด คนเขาคิดค่าบริการอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่ว่าถ้ามาเกินนี้คนละสองร้อยบาทนะฮะที่นี่เห็นไหม
ถ้าพร้อมแล้วไปลงเรือกันเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมบริเวณนี้คือเขื่อนขุนด่านประการชนนะครับ
เดี๋ยวเราจะลงเรือไปนั่งตรงนู้นเลยนู่นเห็นไหม
นี่ลงบันไดไปแบบนี้โอ้ยสูงนิดหน่อย
นี่แค่เริ่มต้นจิ๊บครับคุณผู้ชมไป
ไปไปตามมาเลยครับวู้ฮู้
ตอนนี้ผมอยู่กับลุงปื้อเขาบอกว่าขับเรือมาสิบปีแล้วใช่ไหมครับ
สิบกว่าครับ สิบกว่าด้วยนะนานมากเลยลุงเป๊ะ
โอ้โหแล้วอย่างอันเนี้ยลุงวิ่งตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะฮะ
บางทีแขกเขาก็มาแต่หกโมงเช้า
เราจะปิดทำการคือสี่โมงครึ่ง
ถ้ามาเที่ยวที่เนี่ยช่วงไหนครับที่แบบสวยสุดเลย
มันก็ได้ทั้งวันเลยครับเพราะว่าถ้ามีแดดมันจะถ่ายสวย
ช่วงเย็นมันก็มันมืดคึ้ม

ได้ข่าวว่าน้องหมามาได้ด้วยเหรอ?
ได้ครับเพราะว่าเขายังไม่มีกฎห้าม
คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราไปด้วยกันสองจุด

แต่ว่าที่แรกคือต้นน้ำครับอยากรู้ไปกันเลย
ถึงแล้วครับคุณผู้ชม
บรรยากาศคือดีมากนะฮะ

ผมมาถึงที่ต้นน้ำแล้วแต่ว่าสงสัยอย่างหนึ่ง
คุณลุงครับทำไมเขาถึงเรียกว่าต้นน้ำอะฮะ

นี่คุณผู้ชมครับเดินเที่ยวต้นน้ำกันหน่อย
จริงๆอะลุงบอกว่าเล่นได้นะ
แต่ว่าน้ำมันแรงผมไม่กล้าเล่น
ถ้าจะเล่นก็ใส่เสื้อชูชีพหน่อยละกันนะครับผม

มันต้องมันต้องเซลฟี่หน่อยแล้วครับ
นี่แชะสองแชะสามแชะไปเลย
คุณผู้ชมฝั่งนู้นสามารถเที่ยวได้เหมือนกันนะ

ที่มันมีน้ำไหลมานิดนะฮะ
ช่วงเดือนสักกันยาน้ำจะเยอะกว่านี้

สไปเดอร์แมนมันล่ะชิวๆ

โอ้โหมาแล้วมันต้องสุดมันต้องไปคุณผู้ชม

ง ว้าว นี่โอ้โหเขาช่องลม

ถ้าสังเกตตรงนี้คือวิวดีมากนะ
เราจะเห็นนี่นะฮะลำธารลำน้ำตรงนี้
โอ้โหมันลัดล้อแบบนี้เป็นตัว เอส เลยครับ
สวยมากเลย อันนี้คือธรรมชาติเขาจัดสรรเลยนะ
การมาเที่ยวที่นี่ต้องวางแผนดีนะครับ
เพราะเรือนำเที่ยวจะมีเวลาให้นักท่องเที่ยว

ดังนั้นถ้าเราเดินเที่ยวที่จุดแรก

คือเขาช่องลมนิดเดียว
เพราะฉะนั้นผมจึงตัดสินใจ
เลาะเที่ยวริมน้ำที่จุดต้นน้ำ
แค่นี้ระยะทางสั้น
เพราะเผื่อเวลาไปเดินเที่ยวเขาช่องลม

นี่ครับคุณผู้ชมครับจุดที่สองคือเขาช่องลม
จากตรงนี้ฮะเข้าไปถึงน้ำตกเขาช่องลม

มันจะมีสะพานข้ามไปหาน้ำตกหนึ่งจุด
ฟังที่ลุงปื้อเล่าก็น่าสนุกแล้วใช่ไหมล่ะครับ
ระยะทางสั้นหนึ่งกิโลเมตร

ทางที่ต้องโหนเชือกข้ามสะพาน
และมีน้ำตกอยู่ที่ปลายทางเขาช่องลม

ตรงไหน เอาล่ะคุณผู้ชมฮะวันนี้วาระแห่งชาติพลาดไม่ได้ไปติดตามกันด้วยนะครับไทย ใช่ครับติดตาม
กับมาเลเซียในศึก Kings Cup หนนี้นะครับ ย้ำถึงเรื่องการถ่ายทอดสดกันเลยดีกว่านะฮะ จะเริ่มถ่ายทอดสดเนี่ยก็
นาฬิกาสิบนาทีสองทุ่มสิบฮะและจะเริ่มคิกออฟในเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
ส่วนรอบถัดไปก็ ยี่สิบห้า กันยายนวันอาทิตย์นี้นะคะ
แต่ว่าใครจะแข่งกับใครแล้วเวลาไหน
เดี๋ยวรอผลของวันที่ยี่สิบสองก็คือวันนี้นี่แหละ

อีกสองช่องทางค่ะทางออนไลน์ดู

คุณผู้ชมฮะจะเดินไปไหน
ระวังให้ดีเช็คกางเกงกันด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุด
ว่าแต่อะไรหลุดล่ะ

ใน คู่กัดสะบัดข่าว
เรื่องนี้ฝากเตือนกันท่านชายทั้งหลาย

บางทีคิดว่าง่ายไปร้านชำ

โอ้ ยชีวิต เป็นยังไงอะ

ไม่รู้จะเอาน้ำหรือจะเอากางเกงก่อน

แล้วจะเอามือที่ไหนไปจับกางเกง

สาวน้อยสายแดนดิฉันขอยอมเลยค่ะ
ครับรายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

ทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ